ดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะเรื่องของนางงามที่ถูกลวนลามในผับย่านเอกมัย
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเอาไว้เมื่อวานนี้นะคะบอกว่าไปเที่ยวผับย่านเอกมัยถูกคนลวนลาม
แล้วคนที่ลวนลามนั้นเป็นตำรวจสนคลองตันบอกว่าเป็นผู้การ
โอ้โหตำรวจนี่เดือดร้อนเลยต้องออกมาชี้แจงบอกว่าผู้กำกับสนคลองตันอยู่ที่โรงพักตลอดไม่ได้ไปเที่ยวผับ
แต่พอเป็นข่าวมีผู้ชายคนนึงโทรศัพท์ไปหาน้ำเพชรเพื่อไปเคลียร์และขอโทษ
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้ค่ะเราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มไปที่สถานบันเทิงย่านเอกมัยที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ดูแลอยู่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ตอนนั้นไม่รู้ว่ามีนางงามคนดังถูกลวนลามที่นี่เพราะว่าตัวเองดูแลแค่ช่วงกลางวัน
แต่ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าที่นี่เปิดแค่สองเดือนเพิ่งเปิดมาแค่สองเดือน
ไม่รู้ว่าเจ้าของตัวจริงคือใครทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติม
เพื่อจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดว่าคนที่ลวนลามน้ำเพชรคือใคร
แต่ทางร้านปฏิเสธให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แล้วก็ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ครับ
แล้วก็มีผู้ชายมาเข้ามาใกล้แล้วเอามือมาลูบวนลำลามแถวมืออะไรอย่างนี้
นะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราได้รับการเปิดเผยจากน้ำเพชรนะครับ
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าคนที่ลวนลามเธอในคืนวันนั้นเป็นใครนะ
เป็นทหารนะฮะเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ยศพันเอก
แล้วก็เป็นที่นับถือของคนทั่วไป
ซึ่งมักจะเรียกทหารนายนี้ว่าผู้การ

ภายหลังเกิดเรื่องยังไม่ได้รับคำขอโทษจากทหารนายนี้

อยากให้เรื่องจบแค่นี้ยังไม่ได้รับการขอโทษนะครับ
เธอได้โพสต์ข้อความในการขอโทษไปยังภูมิกับการสอนอคลองตันด้วยนะครับ
ที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ทำให้คนเข้าใจผิด
ว่าคนที่มาลวนลามเธอเป็นตำรวจสอนอคลองตัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายจะนำกระเช้าไปมอบเพื่อแสดงความขอโทษ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สอนอคลองตันนะครับ
ส่วนทางท่านพันธมตเอกปรเมฆโพยนอก
ภูมิกับการสอนอคลองตันบอกว่าก็ไม่ติดใจเอาความกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนกรณีที่น้ำเพชรบอกว่าถูกลวนลามในผับนั้น
หากประสงค์จะแจ้งความก็สามารถมาแจ้งความที่โรงพักได้
พนักงานสอบสวนก็พร้อมจะทำคดีให้
แต่ถ้าไม่แจ้งความไม่มีผู้เสียหายก็ไม่สามารถไปดำเนินการกับใครได้
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องมีเจ้าทุกข์นะฮะอ่า
คุณจักรีนบกข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับน้องเพชรมานะครับเดี๋ยวท่านฟังนะฮะ มีการขอโทษกันแบบจริงจังแต่ว่าคือค่ะเห็นเขาบอกว่าเขาส่ง
ษเราแล้วอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งที่โทรมาหนูก็บันทึกเสียงไว้หนูก็อัดคลิปเสียงไว้แล้วก็อ่าล่าสุดก็คือมีเขา
มาขอให้ลบคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดทำนองว่าอันนี้โทรมาปรึกษานะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแบบอ้าวตายแล้วถ้าสมมุติว่าเขาโทรมาแบบเนี้ยแสดงว่าก็เหมือนคนมีสีให้คนโทรมา
เราก็ไม่ยุ่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือซะว่าแบบมันเป็นอุบัติเหตุแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือ จริงๆแล้วมันก็เป็นสถานที่เอาโคจรเนาะ
แล้วด้วยความที่ว่าเขาก็เมาอะไรอย่างนี้เขาคงไม่ได้ตั้งใจ
แต่จริงแล้วเนี่ยที่น่าสงสารที่สุดเลยเนี่ย
ก็คือทางฝั่งตำรวจเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ
การที่กาดที่ร้านเขามาบอกหนูแบบนั้น
หนูก็เข้าใจแบบนั้นเพราะว่าหนูไม่รู้จักว่าโจทย์คือใคร
สุดท้ายแล้วคือกลายเป็นแบบสังคมไปด่าตำรวจหมดเลยอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยแบบว่าพรุ่งนี้ค่ะหนูก็จะเข้าไปที่ แล้วก็ไปเอากระเช้า

ก็ยืนยันชัดเจนนะฮะไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจสนคลองตันเขา นะครับใช่ค่ะ